นี้มีผู้หญิงคนนึงโพสต์เตือนภัย
ว่าอยู่ดีมีผู้ชายกระโดดออกมาจากเกาะกลางถนน
แล้วสาดอะไรก็ไม่รู้ใส่รถของเธอ

นี่กระโดดมาจากเกาะกลางถนน

เป็นน้ำน้ำอะค่ะ สาดน้ำใส่รถ นี่นะฮะ
เขาก็เลยเอากล้องหน้ารถที่มีภาพแบบนี้มาโพสต์
เพื่อเตือนภัยแล้วก็ตามหาตัวผู้ชายคนนี้
ถนนนวมินค่ะฝั่งขากลับจากนวมินแปดสิบ
ผู้ชายคนนี้ยืนอยู่ที่เกาะกลางถนนแล้วกระโดดออกมาสาดน้ำใส่นะคะ
เธอก็ตกใจว่าไอ้น้ำที่มาสาดใส่เนี่ยมันคืออะไรกันแน่
ก็เอารถไปตรวจสอบมันคือน้ำเปล่า

ถ้าเกิดแบบเธอตกใจเธอหักหลบ
ถ้าเธอแบบเกิดอะไรขึ้นมาที่มันร้ายแรงกว่านี้
ตัวคนขับรถตัวเจ้าของรถเขาบอกว่า
แล้วจะไปเรียกร้องอะไรจากใครได้เนี่ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ายี่สิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ

เขามีสติดีค่ะเพราะเขากระโดดจากเกาะกลางลงมาเลนกลางแล้วเขาก็กระโดดกลับไป

ก็ไม่ได้ขับเร็วเหมือนกันคันหน้าก็ขับช้า
แต่เขาจงใจเลือกรถอาจจะเนื่องด้วยว่าเขาเห็นรถเราเป็นป้ายแดงรถใหม่
เพราะเขาจงใจเลือกแหละเขาจงใจเลือกแหละ
เพราะคันหน้าก็มีรถแต่ว่าก็แบบคือ
แล้วว่าเขาจงใจเลือกรถที่ดูน่าจะเรียกเงินได้
เราคิดเองนะว่าของเราเป็นรถยุโรปเนี่ย
ผู้เสียหายก็เลยสงสัยว่าคนที่ก่อเหตุจงใจเลือกรถที่มีราคาแพง

คือเจ้าของคลิปบอกว่า
กระโดดออกมาแล้วกะว่าถ้าเธอเบรก

ไม่แน่ใจว่าเป็นอย่างนั้นไหมแต่พอสาดน้ำเสร็จ
เธอก็ผ่านไปได้เขาก็กระโดดกลับไปที่เกาะกลางถนนอีกที
เพราะว่าคันนี้เขาไม่จอดใช่ไหมก็เลยอาจจะโมโหน้ำสาดใส่
แต่ตำรวจก็น่าจะต้องตามให้ใช่ไหมใช่ค่ะน่าจะต้องตามให้นะครับ